วงสุวรรณรองนายยกรัฐมนตรี

ด้วยกิจกรรมเพิ่มความสุขในการบริหารจัดการน้ำและการประบายน้ำ
รวมถึงช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบ
จากน้ำท่วมจากเจ้าพายุเตี้ยนหมู่
แต่ปรากฏว่ามีคนไปต้อนรับ

ดูกม
ออกไป
มีคนไปต้อนรับบิ๊กป้อม
แบบนี้แล้วก็มีการปะทะกับตำรวจแบบนี้นะครับ
จุดปะทะจุดแรกนะฮะอยู่บริเวณสวนรัชดา

แล้วก็จะมีการรายงานสถานการณ์น้ำให้บิ๊กป้อมได้ฟังกันนะฮะ

มีผู้ที่เข้ามาชุมนุมประท้วง
แล้วก็ตำรวจมีการควบคุมไว้
และการควบคุมทำให้ผู้ชุมนุมบาดเจ็บไปสองคน
ได้รับบาดเจ็บบริเวณศีรษะศีรษะบวมนะฮะ

และกาดของผู้ชุมนุมอีกคนหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ณจุดนี้เริ่มคลี่คลายนะครับ
ส่วนตัวกาดนั้นตำรวจยังควบคุมตัว

หลังถูกข้อหาว่าพยายามทำร้ายร่างกายตำรวจนะครับ

ทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้เคลื่อนเท้าไปยังสี่แยก
หน้าสารากลางห่างจากจุดแรกประมาณห้าสิบเมตร
ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนของจังหวัดนะนะ
โล่ก็กระชับพื้นที่
ไม่ให้มีการรวมกลุ่มชุมนุมกัน

เข้าไปภายในบริเวณสารากลางนะครับ

ไม่ให้ฝ่าฝืนกฎหมายนะครับ
ก่อนที่นายไนท์ดาวดินและผู้ชุมนุม

ไมโครโฟนคืนจากภูมิกับสพเมืองขอนแก่น
โดยทางตำรวจก็ยืนยันว่าจะคืน
แต่ขอให้เหตุการณ์สงบก่อน
แต่ถามว่าพอไม่คืนไมค์เขาไปแบบนี้
มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกไหมปะทุขึ้นครับคุณ

จากนั้นกลุ่มผู้ชุมนุมยอมถอยออกจากพื้นที่

ตามกำหนดการของรองนายยกรัฐมนตรี
รองจะไปไหนพวกเราไปด้วยนะฮะ
โดยตำรวจได้เฝ้าระวังและติดตามดูแลความสงบ

แต่มีนายตำรวจเข้ามาปิดลำโพงและยึดไมค์ไป
ผมและกลุ่มผู้ชุมนุมจะเอาไมค์คืนเท่านั้นเอง
แต่ถูกตำรวจใช้ความรุนแรงนะครับ
จ้าหน้าที่ตำรวจจะมายึดลำโพงจะมายึดลำโพงครับแล้วทีนี้เราก็เลยเข้าไปดึงลำโพงกลับมาคืน อะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายก็โดนดึงเข้าไปในในดงคอฝอครับ แล้วก็เอ่อมีต้องเรียกได้ว่าการเป็นการทำร้ายร่างกายกัน มีเตะมีกระทืบมีกด กันในวงในวงที่
ฝ่อล้อม ที่ทำร้ายร่างกายเมื่อกี้ ส่วนภารกิจของบิ๊กป้อมในการลงพื้นที่ขอนแก่นนะ
ก็มารับฟังการรายงานจากผู้ว่าถึงสถานการณ์น้ำในพื้นที่
ที่สารากลางจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้นะครับ
โดยผู้ว่าก็รายงานนะฮะว่าสถานการณ์ที่น้ำในแม่น้ำชีเอ่อล้นเอ่อล้น
เข้าท่วมพื้นที่มีทั้งพื้นที่การเกษตรบ้านเรือนประชาชน
ได้รับความเดือดร้อน สิบเจ็ด อำเภอ เจ็ดสิบแปด ตำบล เจ็ดร้อยสามสิบเก้า หมู่บ้าน
กว่าครัวเรือนมีผู้เสียชีวิตเจ็ดรายนะครับ
แล้วก็ที่อยู่อาศัย สองพันเจ็ดร้อย กว่าหลังถนน หกสิบสี่ สาย
แล้วก็ฝ่ายสามแห่งวัดสี่แห่งได้รับความเสียหายคุณ
ขณะที่พื้นที่การเกษตรแสนกว่าไร่นะได้รับความเสียหาย
และสถานการณ์ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว แปด อำเภอนะครับ
ก็ยังเหลืออยู่บางพื้นที่ที่ยังคงมีน้ำท่วม
จากนั้นนะฮะรองนายยกรัฐมนตรีอย่างที่บอกว่ามามอบความสุขใช่ไหม
ก็เลยไปกดปุ่มในกิจกรรมเพิ่มความสุขสูบน้ำด้วยเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่
เพื่อเติมน้ำต้นทุนในพื้นที่แรงด้วยนะครับ
ในเขตพื้นที่อำเภอภูเวียงจังหวัดชุมแพร
ขออภัยไม่ใช่อำเภอภูเวียงและอำเภอชุมแพร
หลังจากนั้นจะเดินทางต่อไปมอบถุงยางชีพพบปะพี่น้องประชาชน
ตำบลท่าพระของจังหวัดขอนแก่นด้วย
เขาว่าคราวนี้จริงก็มีกาดคอยดูแลเยอะนะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของจังหวัดคอยดูแลกันแน่นหนาเลย
เพราะกลัวเหตุการณ์การประท้วงนั่นแหละนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคุณนะมีคนตามไปด้วย
ใครรู้ไหม ร้อยเอกธรรมนัฐพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคแล้วก็ศาสตราจารย์ดรนฤมลพินโยสินวัฒน์นะฮะ ใครคะ
คนนี้ที่ถูกออกจากอะไรนะคณะรัฐมนตรี
นะแต่ก็ตามบิ๊กป้อมไปติดนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ขอนแก่นเดี๋ยววันศุกร์นายกลงพื้นที่อุบล

ไปดูน้ำท่วมเหมือนกันเลยนะคะ